ดูเหตุการณ์นี้หน่อยเรื่องของที่จอดรถ
หญิงสาวเจ้าของรถคันนึงเนี่ยเธอบอกว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ ไปจอดรถอยู่แถวซอยพระรามหกนะฮะ
พระรามหกซอยสิบสามแขวงรองเมืองเขตปฐุมวันกรุงเทพ
มีกระดาษมาแปะปึ้งอย่างนี้บอกนี่ที่จอดมีเจ้าของจอดประจำค่ะ
ขออนุญาตใครเหรอคะ นี่ฮะ ซึ่งเธอบอกว่าเอ๊ะตรงนี้มัน
มันไม่ได้เป็นที่ส่วนบุคคลของใครอะไรยังไงนะ ไม่เพียงแค่นี้นะครับ
วันต่อมาเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิด มีผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์มา
นี่นะฮะ ผ่านรถเธอ นะทีแรกเนี่ยขี่ผ่านไปเหมือนไม่มีอะไร
จากนั้นวนกลับมาอีกรอบนึง แล้วคนซ้อนท้าย ดูรอบนี้นะ
รถเธอสีขาวนู่นคันนั้นแจ๊สเนี่ย เอามือทุบกระจก ค่ะ
กระจกมองข้างนี่ฮะกระจกมองข้างด้านซ้ายหลุดออกมาเลย
ไปจอดที่ซอยพระรามหกซอยสิบสาม ในเขต ปทุมวันกรุงเทพแล้วก็ออกไปทำธุระ
นี่รถคันนี้นะฮะหลังจากกลับมาเนี่ยกระจกมองข้างด้านซ้ายมีรอยถูกทุบนะ
พังเสียหายซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าใครทำก่อนจะได้กล้องวงจรปิด
เธอบอกว่าปกติเธอจะจอดรถตรงนั้นเป็นประจำมันเป็นที่สาธารณะ
จนกระทั่งมีวันหนึ่งมีคนเอากระดาษเขียนด้วยลายมือมาแปะที่กระจกหน้ารถ
อย่างที่เห็นตอนแรก บอกนี่ ที่จอดมีเจ้าของประจำนะ ขออนุญาตใครเหรอคะ ค่ะ
ตอนนั้นเธอก็แค่งงนะไม่ได้รู้สึกอะไรจนกระทั่งวันต่อมาเนี่ย
รถเนี่ยถูกทุบที่กระจกมองข้างด้านซ้าย แล้วมาดูภาพจากกล้องวงจรปิด

เธอก็ไปแจ้งความที่สอนอปทุมวันแล้ว เจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่นะฮะ
แต่ก็ยังงงกันอยู่ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกันก็ได้ระหว่างคนเขียนป้ายกับสองคนนี้ที่มาทุบรถเขา